กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูสถานการณ์ราคาข้าวที่ตกต่ำกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะเจ้าหน้าที่เตรียมที่จะเปิดตลาดข้าวสาร
หน้าสารกลางจังหวัดนะคะให้ชาวนาขายตรงสู่ผู้บริโภค
โดยจะเปิดนำร่องคือตั้งแต่จันทร์หน้าเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
เร่งประชุมสรุปแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
โดยมีนโยบายส่งเสริมให้ชาวนาจำหน่ายผลผลิตถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
เปิดตลาดนัดข้าวสารและตลาดนัดข้าวเปลือกที่หน้าสารหลักเมือง
สารกลางจังหวัดพิศนุโลก ให้ชาวนานำสินค้าข้าวไปจำหน่าย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ มีชาวนาแจ้งความประสงค์จะนำข้าวไปขายแล้วกว่า สิบ ราย
ด้านนายประภาสรักษาทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประชุมคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการโรงสี ผู้แทนเกษตรกร เพื่อเร่งดำเนินการโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
ตามนโยบายของรัฐบาลช่วยเหลือราคาข้าวตกต่ำ
ขณะนี้นะคะทุกภาคส่วนมีความพร้อมในการดำเนินการโดยเฉพาะธกสกำลังเร่งประมูลข้าวในสต็อกที่ยังเหลือคงค้างอยู่กว่า เก้าพัน ตัน
เพื่อเตรียมพร้อมรองรับข้าวเปลือกรอบใหม่ของเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ
ซึ่งทางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะจะผลิตข้าวได้กว่า สาม ล้านตัน พร้อมเร่งประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้รับทราบถึงโครงการดังกล่าว และนำข้าวไปตากลดความชื้นด้วย
นำข้าวสารใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมนั่งขายหน้าธนาคารกรุงไทยในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
นางสวาสมงคลทองอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่าหลังราคาข้าวเปลือกปรับตัวต่ำลง
คนในหมู่บ้านจึงรวมกลุ่มกันนำข้าวเปลือกไปสีเป็นข้าวสาร
แล้วก็พากันนั่งรถเข้าไปขายในตัวเมืองโดยเฉพาะที่หน้าธนาคาร
เพราะว่าช่วงต้นเดือนค่ะจะมีผู้คนไปทำธุรกรรมทางการเงินหลายคน
โดยขายราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เริ่มนั่งขายได้กว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้ว
เฉลี่ยจะขายได้วันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม